ของไฟไหม้ในโรงงานไม้ยางพาราที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ซึ่งเกิดไฟไหม้รุนแรงจนคลอกผู้บาดเจ็บไปสองราย

เนี่ยค่ะเป็นเหตุไฟไหม้ภายในโรงงานไม้ยางพาราในพื้นที่หมู่สองบ้านน้ำจานตำบลกระบี่น้อยอำเภอเมืองกระบี่นะคะ
มีคนที่ถูกไฟคลอกบาดเจ็บไปสองรายด้วยกัน หลังเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุค่ะ ก็ประสานรถดับเพลิงให้ลงพื้นที่ตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าจุดที่เกิดเพลิงไหม้เป็นลานกองไม้ยางพารา ข้างๆกันเนี่ยมีรถเจาะบ่อบาดาลอยู่นะคะ
ด้านหลังรถเจาะบ่อบาดานบริเวณแท่นเจาะก็มีไฟลุกไหม้ขึ้นมาจากรูที่เจาะ
คาดว่าน่าจะเป็นเชื้อเพลิงก๊าซธรรมชาติค่ะ เจ้าหน้าที่นะคะก็ต้องเร่งช่วยเหลือคนเจ็บ
นำตัวส่งโรงพยาบาลกระบี่แล้วก็พยายามฉีดน้ำรวมทั้งสารเคมีเพื่อดับไฟ
แต่มันดับไม่ได้ค่ะทำได้แค่ฉีดน้ำประคองไว้ไม่ให้ไฟลาม
แล้วก็ประสานต่อไปที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดกระบี่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
เบื้องต้นสอบถามคนงานที่เห็นเหตุการณ์ทราบว่าช่วงก่อนเกิดเหตุ
โรงงานได้ว่าจ้างให้บริษัทเจาะบ่อบาดาลเนี่ยมาเจาะบ่อหาแหล่งน้ำเพิ่มค่ะ
แต่พอคนงานเจาะลงไปได้ประมาณสี่ร้อยเมตรปรากฏว่ามันมีประกายไฟลุกติดขึ้นมา
แล้วก็ลุกคลอกคนงานเจาะบาดานที่ยืนคุมแท่นเจาะจนบาดเจ็บนะคะ